คุณผู้ชมครับตอนนี้ตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่กัมพูชาต้องบอกว่าเฟื่องฟูขึ้นเป็นอย่างมากตั้งแต่รอบ สอง ปีที่ผ่านมา
เริ่มเห็นตึกรามบ้านช่องเห็นตึกสูงขึ้นมากมายรวมทั้งเรื่องของการลงทุนก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญเขาชี้แจงแบบนี้ครับว่าถ้าเกิดว่าเติบโตได้แบบนี้เสี่ยงว่าอาจจะเกิดวิกฤตฟองสบู่ขึ้นมาได้

สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถือเป็นปีแห่งความรุ่งเรืองของตลาดอสังหาริมทรัพย์ในกัมพูชา
เนื่องจากการลงทุนจากต่างชาติหลั่งไหลเข้าไปในประเทศอย่างไม่ขาดสาย
โดยข้อมูลจากกระทรวงการจัดการที่ดินการผังเมืองและการก่อสร้างของกัมพูชาที่เปิดเผยออกมาชี้ให้เห็นว่า
การลงทุนในภาคดังกล่าวเพิ่มขึ้นจาก แปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทในปี
มาอยู่ที่กว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทในปีต่อมา ก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปอยู่ที่กว่า สองแสนสี่หมื่น ล้านบาท
แค่เพียงในช่วงเจ็ดเดือนแรกของปีที่แล้วเท่านั้น
และในช่วง เก้า เดือนสุดท้ายของปีที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ได้อนุมัติโครงการก่อสร้างใหม่ไปแล้วถึง สองพัน แห่ง
เฉพาะในกรุงพนมเปนครอบคลุมพื้นที่ถึง สิบล้านห้าแสนตารางเมตร
แต่อัตราการเพิ่มสูงขึ้นของการก่อสร้างอาคารอย่างก้าวกระโดด
ก็ได้ทำให้ผู้เชี่ยวชาญบางรายวิตกถึงการก่อตัวขึ้นของปัญหาฟองสบู่ภาคอสังหาริมทรัพย์ I have presentations from
อังเดร เดอยอง กรรมการผู้จัดการบริษัทบอชกัมพูชา ธุรกิจค้าเครื่องมือและอุปกรณ์ในอุตสาหกรรมก่อสร้าง
ดำเนินการสำรวจวิจัยตลาดอสังหาริมทรัพย์บอกว่า
ภายในอีก สองถึงสาม ปี จะมีอาคารผุดขึ้นราว หนึ่งหมื่นสองพัน ยูนิต
และหลังจากนั้นอีกเพียงปีเดียวก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นหกพัน ยูนิต
คาดการณ์อัตราการเติบโตว่าอยู่ที่ประมาณ สาม เท่า
โดยอาคารที่กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างทั่วกัมพูชาขณะนี้มีทั้งโรงงานอุตสาหกรรม
โรงแรม คอนโดมิเนียม อพาร์ตเมนต์หรู และออฟฟิศสำนักงาน
ส่วนรัฐบาลกัมพูชาเองก็ลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์มูลค่ามหาศาลเช่นเดียวกัน
โครงการก่อสร้างอาคารของกระทรวงสิ่งแวดล้อม
ที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากนักลงทุนท้องถิ่นและจากต่างชาติ
ซึ่งส่วนใหญ่มาจากจีน ฮ่องกง ไต้หวัน และเกาหลีใต้ Uh, so I think that.
ตอนนี้จะเห็นนักลงทุนต่างชาติชั้นดีหลั่งไหลมาที่นี่
ยกตัวอย่างจากกรณีของเครือแชงกิล่าที่ชื่นชอบ
สภาพแวดล้อมทางการลงทุนของกัมพูชา
และทุ่มเงินลงทุนลงในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จำนวนมาก สอดคล้องกับผู้เชี่ยวชาญที่เปิดเผยว่า
ประกอบด้วยห้องชุด หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด ยูนิต พรั่งพร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน
ก็ได้แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นระยะยาวของนักลงทุนที่มีต่อกัมพูชา
ขณะที่บางรายเป็นกังวลเกี่ยวกับปัญหาอุปทานส่วนเกินในโครงการที่อยู่อาศัยสุดหรูระดับไฮเอนด์ลักษณะนี้
กัมพูชาจำนวนมากยังต้องการอสังหาริมทรัพย์แบบดั้งเดิม
และคาดว่าอาจจะต้องใช้เวลากว่าที่พวกเขาจะเห็นประโยชน์ของการอยู่อาศัยในคอนโดมิเนียม
เขาบอกว่าจากที่เคยศึกษาตลาดคอนโดมิเนียมในหลายประเทศ
ไม่ว่าจะ เป็น ไทย เวียดนาม สิงคโปร์และมาเลเซียพบ ว่า ពរនៅ ម៉ាឡេ ថាតើប្រវត្តិ នៅក្នុងការលក់ទូរស័ព្ទ ខុនដូ
คนท้องถิ่นไม่ชอบวิถีชีวิตของการอยู่อาศัยในคอนโด
และเขาคิดว่าสถานการณ์ในกัมพูชาเองก็จะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นัก
แม้จะมีความกังวลเกี่ยวกับอุปทานส่วนเกินและการลงทุนอาจจะต้องหยุดชะงักลง
จากการเผชิญกับความท้าทายทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศ
แต่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ก็ยังมั่นใจถึงแนวโน้มการลงทุนในระยะยาว
ซึ่งเป็นผลมาจากปัจจัยด้านประชากรวัยหนุ่มสาวของกัมพูชา
ที่จะต้องมองหาที่อยู่อาศัยแห่งใหม่ในอนาคต
ติสิริเซวิเศษข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน